ทุกผู้ชมครับต่อเนื่องตรงนี้หน่อยกันแล้วกันนะครับ
จากเหตุการณ์ที่มีสามีภรรยาที่เขาก็ภรรยาก็พิการตรงขาใช่ไหมฮะ
สามีก็ต้องอุ้มมาหางานทำที่กรุงเทพแล้วก็ถูกนายจ้างลอยแพร่ทิ้งไว้ข้างทาง
สุดท้ายทางเพจสายใหม่ต้องรอดได้รับแจ้งเนี่ย
เขาก็มาช่วยเหลือช่วยส่งขึ้นรถโดยสารประจำทางกลับไปบ้านเกิดที่จังหวัดตาก
นี่นะฮะฝ่ายสามีคนนี้ก็คือนายสมประสงค์อายุสามสิบสี่ภรรยาคือนางพัฒนันอายุห้าสิบสี่นะครับ
สมประสงค์นี่บอกนายจ้างหลอกมาทำงานที่กรุงเทพ แล้วก็เทเลย
ทิ้งไว้ข้างทางก็ต้องอุ้มภรรยาที่ขาพิการเนี่ยเดินร้องไห้
ไปตามรางรถไฟ ไปหยุดพักอยู่แถวหลังมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รัง
สิต มีคนแจ้งเหตุกันไปก็เลยมีเพจสายใหม่ต้องรอดเนี่ย
เข้ามาช่วยเหลือ ส่งกลับไปถึงจังหวัดตากนะบ้านเกิดบอกเดี๋ยว
จะไปอยู่กันที่นั่นกลับไปอยู่ที่บ้านดีกว่าไปถึงที่จังหวัด
ตากพมงพมก็มาช่วย พาฝ่ายภรรยาไปรักษาตามสิทธิ์บัตรทอง นะ ดูลงดู
แลกันอย่างดีเดี๋ยวจะมีงงมีงานหางงหางานทำอะไร
ก็ว่ากันไปแต่มันมีประเด็นขึ้นมาก็คือพอหมอปลามือปราบ
บอกเลยว่านี่คู่นี้ผมเคยช่วยแล้วนะ ผมเคยช่วยเมื่อปลายปีหกสี่เนี่ย เคยเจอคู่นี้เขาลำบากลำบลมาก็พาไปอยู่ที่บ้านที่จังหวัดเพชร
ตอนนั้นถูกนายจ้งนายจ้างหลอกมาเหมือนกันนะ ทีนี้พออยู่กันแป๊บเดียวไม่กี่วันไม่ถึงสามวันนะ
ฝ่ายสามีเนี่ยไปขอเงินคนแถวบ้านหมอปลา
พอไปถามถามไปถามมาก็เลยเอาอย่างนี้ดีกว่า

หมอปลาก็เลยให้เงินติดตัวกลับไปบ้านที่จังหวัดตาก
แล้วอยู่ดีมาอยู่แบบนี้ที่กรุงเทพอีกได้ยังไง
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเรา
ก็เลยไปคุยกับคุณเอกพบเหลืองประเสริฐ
ผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดนะฮะ
ที่ไปช่วยเหลือในกรณีล่าสุดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
คุณเอกพบบอกว่าตอนที่ไปช่วยเนี่ยได้รับแจ้งเหตุมา
ไปถึงยอมรับว่าภาพขณะเกิดเหตุที่เห็นเนี่ย
มันค่อนข้างสลดใจสามีคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่ง
ต้องอุ้มเมียที่ขาพิการเดินไปตามรางรถไฟ
เพราะถูกนายจ้างเนี่ยลอยแพร่ไม่มีเงิน

ก็ช่วยไปตามหลักสิทธิ ตามหลักมนุษยธรรม
ประสงค์ประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จังหวัดตาก
เพื่อให้ช่วยเหลือส่วนไอ้ประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้น
คุณเอกพบบอกว่าก็ไม่รู้ว่ามันอาจจะเป็นความเข้าใจผิด
หรืออะไรยังไงหรือเปล่าแต่เบื้องต้นก็เชื่อว่าทั้งสองคนคงก็
ก็คงไม่ถึงขั้นเป็นมิจฉาชีพหรอก
เพราะตอนที่ไปช่วยแล้วจะส่งขึ้นรถบัสรถทัวร์เพื่อจะกลับจังหวัดตากเนี่ย
คุณเอกพบบอกก็ยื่นเงินให้นะ แต่สามีภรรยาคู่นี้เขาก็ไม่รับเงิน
บอกขอแค่ว่าอยากกลับบ้านที่จังหวัดตากเท่านั้น
แล้วก็มีบัตรนกบัตรนัดของแพทย์เนี่ยมายืนยันว่าต้องไปหาหมอที่จังหวัดตาก
จะพาเมียกลับไปรักษาตัวที่นั่น
เขาไม่ได้มาขอเงินพี่เลยนะ คนเอาเงินมาให้เขายังไม่เอาเลยน้อง
น้องฉายคิดดูว่าเขาไม่เอาเงินอะ ถ้าเป็นมิจฉาชีพเนี่ยโอ้โหเห็นเงินต้องคว้าแล้วตาโตถูกไหม
แต่นี่เขาไม่เอาเงินเขาบอกว่าเขาไม่อยากได้เงินช่วยเอาเขาไปส่งทีได้ไหม
ขนาดพี่เนี่ยบอกเขาเลยนะว่า พี่ถ้าเกิดพี่โพสต์หน้าบัญชีธนาคารเขาเนี่ย
คนจะบริจาคเยอะนะเขาบอกเขาไม่เอาครับ ผมผมยังพอมีแรงทำงานอะไรเงี้ย
ผมอยากเอาแฟนผมไปรักษาแล้วก็อยากกลับบ้านเท่านั้น เท่านั้น อืมค่ะ
ส่วนทีมข่าวของเราที่จังหวัดตากนะครับทุกผู้ชมครับก็เลยไปคุยกับสามีภรรยาคู่นี้หน่อย ค่ะ
นี่นะฮะในวันนี้นะครับคือฝ่ายของคุณสมประสงค์เนี่ย
เขายืนยันว่าเขาไม่ใช่มิจฉาชีพไม่ใช่พวกไปหลอกลวงใคร
ที่หมอปลาออกมาบอกเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นจากนายจ้างคนเก่า
ยอมรับว่าหมอปลาเคยช่วยจริง เคยช่วยเขากับเมียจริง
แล้วตอนนั้นก็เดินทางกลับมาอยู่ที่จังหวัดตาก
ทีนี้พอมาถึงเนี่ยนี่ฮะสมประสงค์เขาบอกว่า
มันก็เป็นช่วงโควิดระบาดช่วงนั้น
เขากับเมียก็เลยไม่ได้กลับไปบ้านที่อำเภอสามเงา
ตัดสินใจไปอยู่โรงแรมแทนไปพักอยู่โรงแรม
อยู่ใกล้โรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช

จังหวะนั้นนายจ้างคนเก่าคนนั้นเนี่ย
โอนเงินที่เคยค้างค่าจ้างมาให้พอดี
เขาก็เลยตัดสินใจนอนโรงแรมกัน
พอเงินหมดทำยังไงเขาก็เลยไปอาศัยอยู่ตามสาราริมทาง
นอนอยู่ที่นั่นกับเมียเพื่อจะหางานทำ
แล้วก็ไปได้งานทำจาก นักการเมืองคนหนึ่งในพื้นที่อำเภอพบ
ก่อนจะมีเพื่อนเนี่ยชักชวนให้ไปทำงานกับนายจ้างคนล่าสุด
ให้ไปทำงานที่กรุงเทพแต่ไปถึงก็ถูกหลอกถูกลอยแพร่
เนี่ยแล้วก็มีเพจสายใหม่ต้องรอดมาช่วยกลับส่งกลับมาที่จังหวัดตาก

ก็ฝากบอกว่าอยากจะให้ไทยรัฐนิวโชว์เนี่ยช่วย
เป็นกระบอกเสียงในการให้เขาได้ชี้แจงให้กับสังคมได้เข้าใจหน่อยว่า
เขาไม่ใช่มิจฉาชีพไม่ได้หลอกลวงใคร
ที่เป็นข่าวผมก็ไม่ได้บอกว่าผมรับบริจาคผมไม่มี ผมไม่ได้อยากได้ตังค์ ตอนนั้นผมอยากแค่กลับบ้านเฉยๆ อ่านี่สองสามีภรรยาเขายืนยันกับเราแบบนี้นะครับ เราก็ถามหมอปลาไปอีกรอบหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ ว่าเออนี่ตกลงยังไงกันหมอปลาบางคนก็ จะไปมองว่าเอ๊ะหมอปลานี่ไป ว่าเขาหรือเปล่าไปกล่าวหาเขาหรือเปล่าหมอปลาบอกว่าการออก ค่ะ
พูดในเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่ต้องการไปว่ากล่าวไปกล่าวหาใครแต่ต้องการเตือนให้คนที่เข้าไปช่วยเหลือใครเนี่ยให้พิจารณาให้ถี่ถ้วน เพราะตัวของหมอปลาเองให้ความช่วยเหลือคนเดือดร้อนคนป่วยมาหลายครั้ง
คลุกคลีอยู่กับคนป่วยคนเดือดร้อน
จนรู้ว่าอะไรเนี่ยมันควรไม่ควรยังไง
แต่ผมพูดตามเนื้อผ้าที่ตัวผมได้สัมผัสกับคนสองคนนี้ ก็บอกแล้วอย่าฟังความข้างเดียว ผมอะเคยฟังความเขาข้างเดียวไอ้ตอนที่วันแรก ที่เราเกิดความสงสารแต่เราจับพิรุธได้ ครับ
พอจะพาไปเจอนายจ้างพอจะหางานให้ทำ
แล้วจะเอาเมียไปรักษาให้ถูกเขาไม่เอาอะ
แต่วันนี้เขากลับผมไม่รู้นะ
อย่าเอาสิ่งที่เราเนี่ยสามารถเรียกร้องความสนใจได้จากโซเชียล
เพื่อไปทำลายใครอีกคนซึ่งอีกใครอีกคนเราไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไง

แต่พฤติกรรมก็เหมือนครั้งแรกที่ผมเจอครับ อ่า
เราก็อยากจะฟังจากนายจ้างที่เป็นอดีต
นายจ้างจะเก่าจะใหม่ของทางคุณสมประสงค์เขาด้วยนะฮะ

นายจ้างโทรไปให้ข้อมูลกับหมอปลาอีกด้านหนึ่งเลย ใช่
คุณสมประสงค์ก็บอกมีทั้งนายจ้างเก่านายจ้างล่าสุดเนี่ยแต่ก็ติดต่อนายจ้างของเขายังไม่ได้เลยอ่าก็อย่า เผื่อนายจ้างเขาจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมนะ เออว่าเออไปลอยแพกันจริงหรือเปล่า ไปทำงานแล้วไปหลอกลวงเขาหรือเปล่าอะไรยังไงนะฮะ อันนี้ก็เราพยายามที่จะตรวจสอบมาให้ว่าแต่ละฝั่งเนี่ยเขาว่ายังไงกันบ้าง ค่ะ ใช่